คุณผู้ชมคะตีสองที่ผ่านมาที่สุราชค่ะ
หนุ่มสาวคู่นึงกำลังขับรถกลับบ้าน
แต่สิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยทำเอาต้องกรี๊ด

ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไม่เห็น
นั่นไงซูมมาเลยนะ
พี่ถ่ายเองก็กลัว
ใช่ไหมหรือตุ๊กตา
ไม่ตัวจริงขยับลูกกระเดือกอยู่

ตอนแรกถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็อาจจะเอ๊ะมองไกล
ตัวอะไรกันแน่ตัวเงินตัวทองหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
จราเข้ คำถามคือแล้วอุ้ยจราเข้มาอยู่กลางถนนแบบนี้ได้ยังไงนะคะ จราเข้
โอ้โหสุดท้ายจราเข้ตัวนี้ถูกจับแล้วนะคะ
ครับนายนัทธพงศ์สมสนองอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย
นี่ค่ะโดนจับแบบนี้เขาบอกว่าตีสอง
ได้รับแจ้งจากคนถ่ายคลิปนั่นแหละว่ากำลังขับรถเข้าไปในซอยเขาพระ
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีแล้วจราเข้มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ
ขวางถนนเอาไว้เลยนะคะมันเดินออกมามาอยู่กลางถนนแล้วมันไม่ขยับ
มันนิ่งอยู่แบบนั้นก็แจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยจับนะคะ
กู้ภัยบอกว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อนะแต่ผู้ประสบเหตุที่อยู่ในรถสองคนนี้
ก็ส่งรูปไปให้ดูกู้ภัยก็ตกใจกู้ภัยบอกว่าผมก็ยังไม่เคยช่วยกันจับจราเข้มาก่อนนะ
แต่คนขอความช่วยเหลือมาก็ต้องไปช่วยแหละพอไปถึงเนี่ยนะคะ
จราเข้มันคลานไปแอบอยู่แถวแถวพุ่มไม้ข้างทาง แต่ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ
สิบนาทีก็จับได้คือกู้ภัยเขาบอกว่าจราเข้ตัวเนี้ยมันดูไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่
แล้วตัวมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นจราเข้ที่มีคนเลี้ยงเอาไว้

ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบสิบนาทีครับผมเพราะว่าก็ยากเหมือนกันครับ ท่าทางดุร้ายไหม
ก็ตอนแรกที่เข้าไปก็ ไม่ไม่ไม่แสดงอาการดุร้ายนะครับ แต่ช่วงช่วงตอนที่จับก็ก็มีมีบ้างครับ
ในเกาะสมุยที่ผ่านมาเราเคยเคยออกทำการจับจระเข้ไหมครับ ไม่เคย นี่เป็นครั้งแรกเลย ไม่เคยครับ ไม่เคย ครับผม เป็นครั้งแรกครับ
แล้วคนที่แจ้งว่าเขาเกิดอาการหลอนเมื่อคืน ก็ที่โทรเข้ามาเมื่อคืนก็มีอาการตกใจนะครับ
เพราะเขาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับกู้ภัยก็ยังไม่เคยเจอครับ
คนที่เจอเนี่ยเห็นมันคลานขึ้นมาบนถนนเลย บนถนนครับเจอบนถนนเลย
อาสาสมัครกู้ภัยก็นำจราเข้ตัวนี้นะคะไปไว้ที่ศูนย์มูลนิธิกู้ภัยกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย
ประสานเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอกเกาะสมุยสืบหาเจ้าของเพื่อมารับกลับไปดูแลต่อนะคะ
ความยาวประมาณเมตรหนึ่งเมตรกว่าน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัมได้นะคะสำหรับจระเข้ตัวนี้
หลุดแล้วเดินมาบนถนนเลยนะ ใช่ค่ะแล้วก็ยืนขวางอยู่แบบนั้นเลยค่ะ
โชคดีไม่ถูกรถทับเอาแต่ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น